เริ่มกันด้วยความเคลื่อนไหว
คดีหวยสามสิบล้านที่กาญจนบุรี
ระหว่างครูปรีชากับหมวดจรูน
ถ้าคดีที่ฟ้องร้องกันแล้วอยู่ในชั้นศาลเนี่ย
ตอนนี้ในทุกคดีนะ

แล้วก็ให้ไปรอคดีเดียวก็คือคดีที่สารอาญาจังหวัดกาญจนบุรี

หมวดจรูนข้อหายักยอกทรัพย์รับของโจร
ใช่ค่ะเมื่อวานไต่สวนมูลฟ้องเป็นนัดที่สี่
แล้วก็ไต่สวนในส่วนของครูปรีชาเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ

ใช่ว่าจะรับฟ้องหรือไม่ที่ครูปีชาฟ้องเนี่ยนะครับ
เมื่อวานนัดที่สี่นัดอีกครั้งหนึ่งยี่สิบสามกันยายนนัดที่

แต่ประเด็นสำคัญก็คือว่าระหว่างการพิจารณาคดีเนี่ย
ทนายตั้มทนายสิทธาเบี้ยบังเกิด โพสต์ข้อความผ่านทางเฟซบุ๊คส่วนตัว
บอกว่าเนี่ยครูปีชายอมรับนะ

ว่าไอ้คลิปที่บอกว่าเห็นคนก้มเก็บลอตเตอรี่ที่ตลาดนัดเลอซิตี้
ที่เป็นหมวดจรูนตกลงเห็นแค่เงาตะคุ่มตะคุ่ม
ค่ะโอ้โหแล้วก็พาดหัวในเฟซบุ๊คส่วนตัวของทนายตั้มหรือทนายสิทธาบอกว่า
ครูปรีชารับสารภาพแล้ว
คำว่ารับสารภาพแล้วเนี่ยโอ้โหคนเห็นก็ตกใจไง
ว่ารับสารภาพแล้วนึกว่าเออเรื่องมันจบแล้ว
จริงน่าจะเป็นลักษณะของการเล่นคำให้น่าสนใจมากกว่า
เพราะว่าทางครูปรีชาเองก็บอกว่า
ผมเป็นโจทย์เป็นโจทย์จะรับสารภาพได้ยังไง
แต่แบบมีแบบปิดเกมอะไรแบบนี้นะครับ
อีกไม่นานก็โพสต์บอกคงโพสต์สุดท้ายแล้วล่ะ
เกี่ยวกับเรื่องในคดีในชั้นศาลเพราะว่า

บอกว่าโอ้โหเอาข้อมูลในศาลมาเปิดเผยอย่างนี้ได้ยังไง
แต่ว่าทนายของครูปีชาเขาก็ไม่ได้บอกนะว่า
เขาไม่มีตามที่ทนายตั้มบอก
ใช่ค่ะคุณจอมขวัญพยายามถามค่ะเมื่อวาน
ในรายการถามตรงทนายของครูปรีชาก็ตอบ
แต่ว่าตอบไม่ได้ยังตอบไม่ได้ไม่ตอบอย่างนี้
ทนายวรยุทธ์เพราะว่าทนายวรยุทธ์บอกว่า
ยังเหลือการไต่สวนมูลฟ้องที่เป็นพยานของครูปีชา

ซึ่งไอ้คลิปเสียงหรือว่าคลิปภาพต่างเนี่ย
เดี๋ยวมันอาจจะมาอยู่ในชั้นนี้ก็ได้
ตอนนี้ไม่ขอบอกว่ามีไม่มีอะไรยังไง

เพราะถ้าสารรับฟ้อง
หมายความว่าคดีนี้มันมีน้ำหนักมาก

เพราะฉะนั้นนะครับวันนี้ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ตลาดที่ครูปรีชาไปซื้อลอตเตอรี่เจ้าปัญหา

งวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้า
ซื้อที่นี่นี่แหละ โดยบอกว่า สั่งซื้อสลากกับเจ๊บ้าบิน
แม่ค้าขายสลากที่ซื้อกันเป็นประจำ
เจ๊บ้าบินไม่มีเลขนี้เลขท้ายที่ครูปีชาเขาฝากบอกอะไรไว้นะ

ครูปรีชาก็มาซื้อจากเจ๊บ้าบิน
มีเจ๊เกียวบอกว่าเป็นพยานเห็น
เห็นตอนมาซื้อมาขายมารับลอตเตอรี่กันเนี่ยเห็น
แต่ครูปีชาบอกมันหายตอนก้มใช่ไหม

วันนี้ที่เราไปเจอเนี่ยผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ไปเจอเจ๊เกียวฮะเจ๊เกียวนี่ก็ไม่ได้ให้สัมภาษณ์กันนานแล้ว
โพสต์ข้อความเกี่ยวกับคลิปคนก้มเก็บหวย
ที่บอกว่าครูปรีชาบอกว่าไม่เห็นเห็นไม่ชัดว่าใคร
ตรงนี้เจ๊เกียวบอกว่าเรื่องคลิป
เจ๊เกียวเองก็ไม่ขอพูดนะเพราะว่าเป็นเรื่องในชั้นศาลนะครับ
กลัวว่าถ้าพูดอะไรออกไปเดี๋ยวจะละเมิดอำนาจศาลเหมือนกัน
แต่เอาเป็นว่าไม่อยากให้ราคา
แล้วก็มองว่าทนายสิทธาไม่มีจรรยาบรรณนะฮะ เรื่องคลิปเรื่องอะไรเนี่ย เจ๊เกียวไม่ทราบตั้งแต่แรกแล้ว รู้แต่พยานบุคคล เพราะว่าได้เจอได้เจอกับคนที่ ที่เขาเล่าเรื่องให้ฟังนะเรื่องเขาเห็นคนเก็บหัว
ได้อะนะ อันนี้อันนี้เจอเจอตัวเขาเขาก็ยินดีไปเป็นพยานถึงเวลาเรียกเขาก็ไป
อ่ามันไม่ใช่ส่วนที่เจ๊เกียวจะต้องรู้ด้วยอะ

อันนี้ถามว่าไอ้ที่เขาโพสต์บอกว่าครูปีชาสารภาพ
ตามความคิดเห็นเจ๊เกียวครูปีชาก็เป็นโจทย์
เขาจะไปสารภาพแบบนั้นมันไม่ใช่หรอก
แต่ถามว่าเขาจะตอบแทนคนที่เห็นคนเก็บได้เขาก็ตอบแทนไม่ได้
เพราะว่าครูปีชาเป็นคนซื้อหวยไม่ได้ไปเห็นคนเก็บหวยเองนี่ใช่ไหม
มันต้องให้พยานคนนั้นเขาตอบเอง
ถ้าความคิดเห็นเจ๊เกียวนะทนายสิทธาไม่มีจัญญบันของทนายอยู่แล้ว
ตั้งแต่แรกแล้ว ที่ว่าก้าวร้าวคนอื่น
แล้วก็คอมเมนต์เหมือนตัวเองเป็นเจ้าของหวยเอง
อืมอันนี้เจ๊เกียวไม่ยกย่องแล้วกันนะ
ถามว่าที่ไม่อยากจัดอะไรนะ
หนักอะ คืออยากให้เงียบอยากให้เรื่องเงียบอืมเพราะว่าไม่สนใจคนแบบนี้อยู่แล้วเรื่อง อ่า
ทนายสิทธาถ้าดูอยู่ก็ไปว่ากันเองนะ

ผู้สื่อข่าวของเราเจอเจ๊เกียวก็เลยถามเรื่อง
หนังสือที่ครูปรีชาได้ออกมาคุณเขียนมาสอน
เจ๊เกียวบอกยังไม่เห็นนะครับแต่ก็มีคนทักมาเยอะ
แล้วก็มาฝากสั่งจองหนังสือด้วยแต่ว่าตัวเจ๊เกียวเนี่ยยังไม่เห็น
ผู้สื่อข่าวก็เลยเอาหน้าปกให้ดูนะฮะตามภาพที่เขาเผยแพร่กันนะครับ
เจ๊เกียวบอกโอ้โหดีใจมากมีภาพตัวเองขึ้นหน้าปกหนังสือด้วย
แม้ว่าจะเป็นแม่ค้าแค่คนหนึ่งแต่ว่าได้ขึ้นปกหนังสือแบบนี้
ขอบคุณนะเนี่ย ที่ว่ากลายเป็นดาราโดยที่ไม่ได้ตั้งใจ หนังสือนี้ครูปรีชามาสอบถามมาคุยกับเราไหมมาบอกเราไหมว่าเดี๋ยวเราจะเขียนแบบนี้แบบนี้นะ บอกค่ะบอก บอกแต่ว่าไม่ทราบว่าใครที่ออกความคิดเห็นบ้าง
ถ้ามุมมองเจ๊เกียวมันเหมือนครั้งหนึ่งในชีวิต
เป็นประวัติของแม่ค้าประวัติของคนขายลอตเตอรี่
ของคนซื้อหวยแล้วเกิดเหตุการณ์แบบนี้

ก็รู้สึกโอเคเนอะภูมิใจเหมือนกันว่าได้ขึ้นปกหนังสือ อ่า
แล้วก็จะภูมิใจยิ่งเมื่อเราชนะความ
เพราะว่าลอตเตอรี่เป็นของแม่ค้า
แม่ค้าขายให้ใครก็คือคนนั้น

อันนี้ถือว่า เจ๊เกียวบอกว่ารวมดาราดัง ลอตเตอรี่ สามสิบ ล้าน
เจ๊พัดเจ๊เกียวเจ๊บ้าบิน
ทีนี้เราก็พยายามไปคุยกับแม่ค้าคนอื่นด้วยนะคะ
เจ๊พัดค่ะเจ๊พัดแกก็นิ่งอย่างเดียวนะคะ

ขายลอตเตอรี่อย่างเดียวค่ะวันนี้เจ๊พัดบอก
ส่วนเจ๊บ้าบินก็ให้สัมภาษณ์เล็กน้อยนะคะ
บอกว่าเรื่องคลิปให้ไปถามทนายความ
ส่วนตัวพร้อมขึ้นศาล
จะแต่งตัวสวยไปขึ้นศาลด้วย

ตอนนี้ตัดชุดหลายชุด

ตัดชุดขึ้นศาล จองแล้วหนึ่งเล่ม สั่งจองแล้วเหรอฮะ ไม่ได้ฟรีเหรอ จ่ายตังค์ไหม โอ้ เขาไปทำบุญ เดี๋ยวเราไม่ได้บุญ อยากจะบอกนักข่าวได้เยอะแล้วแบ่งมาทำบุญบ้างนะ เห็นฝั่งทนายตั้มเขาก็มีทำหนังสือออกมาด้วย เรื่องของเขายังไม่อยากก้าวก่าย
เราต้องใช้โปรโมชั่นของเรา
สนับสนุนเครือข่ายเรา

ไม่ขอตอบค่ะฝากไปถามทนายหน่อยนะ
ให้ไปสัมภาษณ์ที่ทนายเราไม่ขอตอบ

ได้แน่ๆเนี่ยรู้สึกยังไงครับตื่นเต้นไหม
จะใส่ชุดสวยไปให้ดู
เตรียมชุดหรือยังคะตอนนี้ โอ้ย
อยากจะบอกว่าเกือบสองหมื่นเลย
ชุดที่ตัด เออ ราคาชุด
มีเพื่อนเป็นดีไซเนอร์แดงไหมไทยค่ะ

อยากสวยไปร้านแดงไหมไทยนะ

แสดงว่าวันที่ ยี่สิบสี่ กันยานี้จะจัดเต็มใช่ไหม
จัดเต็มแค่ชุดหรือว่าจัดเต็มทุกอย่าง
คิดว่าเกือบถึงเรานะ

มีดีไซเนอร์ส่วนตัวด้วยนะ ใช่

ใช่แต่ชุดไปสารนะ

วันขึ้นสารนัดต่อไปเพราะว่าเป็นนัดสำคัญคือ
ไต่สวนพยานของครูปรีชานะฮะ
แต่ ผู้สื่อข่าวเนี่ยคุณยุธยาตุ้มมีถามเกี่ยวกับเรื่องของหนังสือเนี่ย
อาจจะซื้อของฝั่งทนายตั้มเขาบ้างไหมล่ะ

ผู้สื่อข่าวก็พยายามติดต่อขอสัมภาษณ์
แต่ว่าครูปรีชาบอกว่าวันนี้ไม่สะดวกนะฮะ

ถึงเรื่องที่ทนายสิทธาโพสต์เมื่อวานนี้
มีข่าวว่าครูปรีชาไปแจ้งความเอาผิด

ก็ยังไม่ถึงขั้นแจ้งความเอาผิดนะนะ

ไปส่งตำรวจให้ดำเนินคดีในคดีเดิม
ที่เคยแจ้งความก่อนหน้านี้ไปอยู่แล้ว

เป็นหลักฐานเพิ่มเติมในคดีเดิม
ส่วนความคืบหน้าเรื่องการพิมพ์หนังสือตอนนี้ได้ตรวจสอบไปแล้ว
แก้ไขบางส่วนเดี๋ยวคาดว่าสักสิ้นเดือนน่าจะเสร็จ
เมื่อวานก็บอกนักข่าวว่าตอนนี้ไปทำงานที่นู่นแล้วเขตพื้นที่การศึกษา

รายละเอียดการดำเนินการในชั้นศาลเนี่ยค่ะเราก็คงจะไม่ได้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมมากนัก
เพราะว่าสารท่านมีข้อกำหนดเอาไว้แล้วเกี่ยวกับการเผยแพร่ข้อมูลเวลาดำเนินการกันในชั้นศาลเนี่ยนะคะ
ทีนี้ถ้าอยากรู้อะไรเพิ่มเติมก็อาจจะต้องไปซื้อหนังสืออ่านเอามั้งคุณภาคภูมิ

ไม่หนังสือของครูปรีชาหรือไม่ก็หนังสือของทนายตั้ม คุณจะซื้อทั้งสองเล่มเลยไหมล่ะอ๋ออย่างนั้นเลย
ขอฟรีดีไหมทนายตั้มเราเจอบ่อยๆ มาดูเรื่อง นะคะมาดูเรื่องหนังสือนะคะทีนี้คุณผู้ชมที่คุณภาคภูมิก็ถามไปเมื่อวานเนาะ ก็น่าอ่านอยู่นะ
คุณผู้ชมอยากซื้อของใครก็เลยให้ข้อมูลหน่อยแล้วกันนะคะหนังสือที่ครูปรีชาเขียนขึ้นมานะคะ
เกี่ยวกับลอตเตอรี่สามสิบล้านบาทเนี่ยนะคะก็ทางด้านของทนายวรยุทธ์ครูปรีชาบอกว่าเริ่มเปิดให้จองแล้วค่ะ
ตีพิมพ์ครั้งแรก สองพันห้าร้อย เล่มนะคะ ราคาเล่มละ สองร้อยห้าสิบเก้า บาท อืม
รายได้ส่วนหนึ่งจะไปทำบุญให้วัดป่านาเบี้ยที่จังหวัดเลยค่ะ
ก็ในวันนี้ก็ขอก่อนอื่นก็ต้องขอฝากหนังสือไว้ก่อน เพราะว่าหนังสือก็ออกมาแล้ว
คิดว่าจะเดี๋ยวจะเปิดจองนะครับเปิดให้จองแล้วก็คิดว่าสิ้นเดือนนี้ก็คงจะได้รับกัน นะฮะ

ทำมาสักประมาณกี่เล่มครับ ก็ สองพันห้าร้อย เล่มนะครับ

ถ้ามีการจองเยอะถ้ามันยังมีความต้องการของผู้ที่สนใจเราก็คุณครูก็คงจะเพิ่มนะฮะ ครับใช่ครับ

ทนายเป็นคนรับจองเลยใช่ไหมครับ ก็นี่เรา
วันนี้หลังจากเสร็จศาลแล้วก็จะไปทำเรื่องการทำจองให้เป็นทางการให้ให้เป็นรูปแบบ ว่าจะจองกันยังไงส่งกันยังไงนะครับใช่

เก้า บาท ต่อหนึ่งเล่ม นะครับ รายได้เนี่ยส่วนหนึ่งก็ จะเป็นเรื่องของการบริจาคทำบุญให้กับวัดป่านาเบี้ยสร้างวิหารนะครับ ให้กับวัดป่านาเบี้ยจังหวัดเลย สองอ่าสองร้อย ห้าสิบเก้า
นะครับ ครับ วัดนี้มีความสัมพันธ์กับคุณครูยังไงครับคุณครูเคยไปทำบุญที่
วัดนี้จะเป็นวัดที่อยู่ในชนบทแล้วก็คุณครูเคยไปทำบุญนะครับ
แล้วก็อยากจะมีจิตศรัทธาที่จะร่วมทำบุญกับทางวัด ซึ่งจะมีพิธีเปิด
ที่เขาเรียกว่ายกช่อฟ้าวิหารนะนะ ที่วัดป่านาเบี้ยเนี่ย ในประมาณเดือนตุลา ครับ
ก็มีส่วนร่วมในการทำบุญในครั้งนี้ด้วย
ของผมก็จะเป็นเรื่องแรงบันดาลใจ
ในการที่ทุกท่านสักวันหนึ่งทุกท่านจะต้องมีคดีความ

ท่านจะมีการครองตน การมีสติ
การใช้ หลักธรรมมาอย่างไร
ให้เราสามารถอยู่คดีความได้อย่างมีความสุข
บนพื้นฐานของหลักความจริง
อันนี้ก็ในส่วนของหนังสือที่ครูปรีชาเขียนนะคะ
คำพิพากษาของสังคมคดีหวยสามสิบล้าน
แล้วก็หน้าปกรวมดาวรวมดารารวมดาราดัง

ครูปีชาบอกว่าเผื่อจะเป็นแรงบันดาลใจ
เป็นประโยชน์ให้กับท่านถ้าวันไหนท่านมีคดีความ
ไม่อยากมีเลยค่ะ
ทีนี้หนังสือที่ทนายตั้มหรือทนายสิทธาเขียนนะคะ
ก็มีนะคะเรื่องปฏิหารหวยสามสิบล้าน

ทนายสิทธาก็เป็นทนายของหมวดจรูนนะคะ
อีกฝั่งหนึ่งทนายสิทธาบอกว่าหนังสือที่เขียนเนี่ยเขียนเสร็จแล้ว
อยู่ระหว่างตีพิมพ์คาดว่าจะวางขายได้

เป็นหนังสือบันทึกประวัติศาสตร์เกี่ยวกับคดีหวยสามสิบล้าน
เชื่อว่าไม่มีประเทศไหนมีเหตุการณ์ลักษณะนี้เกิดขึ้น
นี่อยากจะให้แฟนติดตามกันด้วยนะคะ
หนังสือนะครับก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับ
เป็นหนังสือเรื่องปฏิหารหวยสามสิบล้านดังสนั่นเมือง
นะครับก็คาดว่าน่าจะวางแผงในเดือนกันยานี้แหละที่จะถึงนี้
ก็จะเป็นเนื้อหาเป็น เล่าเรื่องราวประวัติศาสตร์คดีหวย
ซึ่งคิดว่าที่ประเทศอื่นไม่มี
แต่ประเทศไทยที่แรกที่มีแล้วก็มีการสู้กันยาวนานขนาดนี้
จริงๆแล้วเนี่ยผมเขียนไปทั้งหมดเนี่ยน่าจะประมาณสองร้อยกว่าหน้านะครับ
มันไม่น่าจะถึงสองร้อยหน้าได้หรอกนะครับถ้าเป็นคดีหวยธรรมดา
แต่เรื่องนี้มีตัวละครเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยหลายคนนะครับ
อยากจะให้คอยติดตามเพราะว่ารับรองว่าสนุกตื่นเต้น
แล้วก็เป็นการ รวบรวมหลักฐานทางประวัติศาสตร์ในเรื่องหวยสามสิบล้านในคดีนี้ด้วยนะครับ
ไม่อยากไปเปรียบเทียบครับไม่อยากไปเปรียบเทียบครับนะ
ถ้าเกิดอยากอ่านความจริงอ่านหนังสือของผมแล้วกัน
ของทนายตั้มเขายังไม่ได้ออกแบบหน้าปกอะไรให้เห็นนะ

ต้องยอมรับนะคดีนี้นะมันทุกเหลี่ยมทุกมุมนะ
ขนาดออกหนังสือนี่นะใช่นี่ทนายตั้มบอกบอกว่าผมไม่อยากเปรียบเทียบ
แต่ถ้าอยากอ่านความจริงอ่านของผมก็แล้วกันเนี่ย
แต่ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะคะทำให้เราได้รู้เรื่องของข้อกฎหมาย
เรื่องของกระบวนการในชั้นศาลเยอะขึ้นเลยนะคะน่าสนใจ

ใช่ค่ะโอ้โหใครซื้อลอตเตอรี่ตอนนี้เขารู้แล้วว่าต้องทำยังไงบ้าง

เดี๋ยวนี้ถ่ายรูปเซลฟี่กับแม่ค้ากันทุกคนเชื่ออย่างนั้น